ครับไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่ปราจีนบุรีวิทย์จะเกิดเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรม

ถูกต้องแล้วถังนี้หนึ่งหมื่นห้าพันลิตรนะ

รถตกหลุมเสร็จไอ้ตัวถังที่บรรจุแก๊สมามันหลุดออกจากตัวรถ
แล้วกริ้งไปตรงนี้มันคือย่านชุมชน
แล้วถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นคุณผู้ชมไม่ไม่อยากจะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
กลิ้งหลุดออกไปจากตัวที่เป็นตัวพ่วงของเขานะครับตัวรถนะฮะ
พลิกคว่ำอยู่ริมถนนเมื่อคืนนี้ครับบริเวณถนนสายสาม
เส้นทางจังหวัดนครราชศรีมาฉะเชิงเซากมที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ
ทางแยกไปที่บริเวณทางเข้า อ่า เขาเรียกว่าแยกปากท้องนะฮะ
หมู่แปดตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ไอ้ตัวหัวเนี่ยนะฮะหัวพ่วงของรถเนี่ยจอดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
แต่สลักมันหลุดออกไปไงครับมันขาดนะฮะทำให้ไอ้ตัวบรรทุกแก๊สเนี่ยมันหลุดและกลิ้งลงไปข้างทาง
คนขับรถคือนายมาวินครองขุดอายุสามสิบห้าปีครับ
เขาก็บอกแบบนี้คุณผู้ชมเขาก็ยืนอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
เขาก็ไปเจอผู้สื่อข่าวแล้วก็เลยให้ข้อมูล
เขาบอกว่าโชคดีนะที่มันตัวถังมันไม่เกิดการรั่วไหล
แล้วก็ไม่ได้ทำให้เรื่องของแก๊สมันรั่วไหลออกมา
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาต้องตื่นตนกตกใจ
รวมทั้งตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชนคนอยู่กันเยอะหนาแน่นครับ
ทีนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับทั้งสถานีตำรวจนะฮะศาลจังหวัดที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลตลาด
ถ้ามันมีการรั่วไหลและระเบิดขึ้นนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเป็นทะเลเพลิง
นะครับนายนาวินเนี่ยบอกแบบนี้
ขับรถเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันมีถนนมันมีหลุมไงแล้วหลุมก็เยอะมาก
พยายามจะขับหลบแล้วซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
พอหลบมากเข้ามันเกิดเป็นแรงเหวี่ยงคุณ
ด้วยความที่ถังเนี่ยบรรทุกแก๊สมาหนึ่งหมื่นห้าพันอะหนึ่งหมื่นห้าพันลิตรอะ
พอมันมันซ้ายทีขวาทีมันมันเกิดเป็นแรงเหวี่ยงไงครับ
พอเหวี่ยงปุ๊บไอ้สลักมันขาดออก
ทำให้ตัวที่เป็นถังบรรทุกแก๊สเนี่ยมันหลุดออกไป
สุดท้ายพยายามประคองแล้วแล้วก็ไปจอดริมทาง
แต่ว่าตัวถังมันก็หลุดแล้วก็กลิ้งลงไปแบบนี้ครับ
ทีแรกมันจะฝางไปทางนู้นผมตวัดกลับพอตวัดกลับปุ๊บหางมันหลุดนะฮะพ
สรุปเหตุการณ์นี้คนขับมีสตินะฮะสามารถประคองรถได้อย่างปลอดภัย
แล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่เกิดการรั่วไหลและเกิดการระเบิดขึ้น
เมื่อคืนนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายถังออกไปเพื่อให้สามารถสัญจรได้ตามปกติ
เหตุการณ์นี้ก็ทุกอย่างก็ปลอดภัยดีนะครับ